รอบนี้เนี่ยเพจสายไหมต้องรอดไปเจออีกแล้ว

และมีหนึ่งในหกอาการค่อนข้างที่สาหัสพอสมควรครับ

แล้วก็มีกลางคนสามผู้สูงอายุหนึ่ง

มีไอหายใจไม่สะดวก เออ

พูดพูดนิดนึงก็เหนื่อยแล้วค่ะ
เพจสายใหม่ต้องรอดก็พยายามประสานโรงพยาบาล
เพราะก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้หกคนเนี่ยเขาก็พยายามประสานแล้วค่ะ
มาจากคลัสเตอร์โลตัสเพราะว่ามีลูกชายเนี่ยทำงานโลตัสฮะ
มาจากคลัสเตอร์โลตัสพยายามจะช่วยแล้ว
พยายามหาทางแล้วแต่ก็ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนมาช่วยเหลือครับ
สายหมายต้องรอดก็เลยพยายามประสานโรงพยาบาล
ยังไม่ได้นะก็ยังไม่ได้ฮะ
แต่อย่างที่บอกไว้คุณลุงอายุห้าสิบห้าซึ่งเป็นคุณพ่อของบ้านนี้
อาการค่อนข้างหนักก็เลยเอาถังออกซิเจน

เอายาฟาวิพิราเวียเอาไปให้เหมือนกัน

ตอนนี้ยังไม่มีเตียงจริงนี่ขนาดเพจสายใหม่นะ